มุมมองจากคุณตาที่มองว่าเนี่ยถ้าพ่อดูแลลูกดีตั้งแต่ต้น

ก็ไม่ต้องไปอยู่ที่ระเบียงที่เขาต่อยื่นออกไปแล้วก็หล่นลงไปจนเสียชีวิต
แต่เมื่อสักครู่นี้พ่อเขาก็มาพูดคุยกับรายการถามตรง
เมื่อสักครู่เนี่ยเขาก็บอกว่ามันไม่ใช่อย่างนี้นะ
คือทางคุณแม่ก็สัมภาษณ์สดทางโทรศัพท์กับคุณภาคภูมิ
ตัวคุณพ่อก็คือนายมาเชลก็มาออกรายการสดเลยในรายการถามตรง
ก็ข้อมูลจากทางฝั่งคุณแม่และคุณพ่อก็ต่างกัน
ตัวคุณแม่ก็บอกว่าตัวนายมาเชลเนี่ยไม่เคยส่งเสียดูแลลูกทั้งสี่คนเลย
แล้วก็ลูกทั้งสี่คนพอเจอพ่อเนี่ยกลัวกลัวพ่อมาก
แม่ก็เลยเลี้ยงดูดูแลเองมาโดยตลอด
แต่ทีนี้ทางฝั่งพ่อก็คือนายมาเชลบอกว่า
ตัวเขาเองเนี่ยพยายามที่จะให้เงินพยายามที่จะให้ความช่วยเหลือมาโดยตลอด

ตัวนายมาเชลพยายามจะชี้แจงว่ากระบวนการในการดูแลเด็กทั้งสี่คนเนี่ย

มีเอกสารจากทางศาลออกมาแล้วว่า
พ่อกับแม่ได้สิทธิ์ในการดูแลเด็กคนละครึ่ง

ตัวนายมาเชลก็พยายามที่จะชี้แจงประเด็นต่างเนี่ยค่ะ
ที่มีกระแสออกมามีข้อมูลออกมาจากคุณตา

นายมาเชลยืนยันว่าไม่เคยทำร้ายเด็ก
ยืนยันว่าที่บ้านไม่ได้จัดงานปาร์ตี้อะไร
แม่ของเด็กต้องหอบเด็กกลับมาอยู่ดูแลเอง

ฟังจากปากของนายมาเชลเองเพราะว่าเขามีล่ามอะนะ
แต่อยากได้ยินจากปากของเขาไงก็ถามว่าเอาจริงเถอะ
จุดเริ่มต้นของปัญหาระหว่างตัวนายมาเชลกับแม่เด็กเนี่ยมันคืออะไร
เพราะว่าจบรายการปุ๊บคุณเข็มมาสอนตรงไปถาม

ไปถามเลยบอกเออขอขอเอาชัดๆเลย เออประเด็นเริ่มต้นมันคืออะไรนายมาเชลบอกว่าประเด็นเริ่มต้นก็
คือ ตัวแม่ของเด็กเนี่ยมีปัญหาเรื่องของยาเสพติด แล้วก็เคยขโมยเงินนายมาเชลขโมยเงินเพื่อนนายมาเชลไปซื้อยาเสพติด นายมาเชลก็ให้โอกาส ครับ อืม อืม

เปลี่ยนพฤติกรรมได้นายมาเชลก็จะดูแลเลี้ยงดู

พยายามจะให้เงินพยายามไปกับทนายความ

ผมก็ถามนะถามคุณมาแชลเนี่ยว่า

กลัวคุณเห็นคุณก็กลัวแล้วอะ

เขาก็ยืนยันว่าไม่เคยทำร้ายอะไร ใช่แต่ว่าอยู่ดี
อยู่ไปไม่ได้เจอกันนาน

ไม่รู้ว่าใครไปพูดหรือไปให้ข้อมูลอะไรยังไง
คือมาแชลบอกว่าเขาก็ไม่ได้เปิดเลย
ใช่ทีนี้ข้อมูลมันก็เลยต่างกันอยู่จากฝั่งคุณพ่อคุณแม่ของเด็ก
แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็คือที่เราอยากรู้เพราะเราเป็นห่วงเด็กไง
ว่าหลังจากนี้ต่อไปจะอยู่ยังไงใครจะดูแล ใช่
ก็เป็นพ่อของน้องสี่คนนี่แหละค่ะ
ไปกับทนายความนะคะวันนี้ไปกับเพื่อนด้วย
ก็เอาหมายสารไปเลยเป็นสารปกครองเด็กและเยาวชนจังหวัดมีนบุรี
ทนายความชื่อว่านางณดกรผลสนองนะคะ
ก็บอกว่านำหมายสารมาเพื่อจะขอรับศพน้องอเล็กซ์
เพราะว่านายมาเชลจดทะเบียนรับรองบุตรทั้งสี่คน

ซึ่งถือว่าทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
และตามกฎหมายไทยพ่อมีสิทธิ์ในตัวลูกโดยสมบูรณ์ เตรียมคำพิพากษาของศาล เยาวชนและครอบครัวกลาง
ตกลงเรื่องของการจัดงานศพเห็นว่าตกลงกันได้แล้วใช่ไหมคุณภาคภูมิที่คุณภาคภูมิคุยกับคุณแม่
ตกลงกันเมื่อเย็นที่สอนอหัวหมาก

เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเริ่มรดน้ำศพแล้วที่วัดกลางตอนห้าโมงเย็น
แล้วก็จะสวดพระอภิษฐรรมศพสามคืน

ค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้ยังตกลงกันไม่ได้เลย
เรื่องของงานศพน้องสุดท้ายตกลงกันได้เรียบร้อย
ทีนี้ตัวนายมาเชลคนเป็นพ่อเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่ารู้สึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่เป็นธรรมกับตัวเขา
เพราะเขาแค่อยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูก
ทำไมลูกเสียชีวิตไม่มีใครบอกอะไรเขาเลย
ตลอดเวลาที่ผ่านมาเขานอนไม่หลับเขาเสียใจ
อยากจะทำเพื่อลูกเป็นครั้งสุดท้าย

แล้วก็เล่าถึงสาเหตุที่มีปัญหากับแม่เด็กตั้งแต่เริ่มต้น
ว่าเป็นประเด็นเรื่องของการขโมยเงินไปซื้อยาเสพติด
ให้โอกาสกลับตัวแล้วแต่กลับตัวไม่ได้

อยากให้ลูกมีความสุขให้เรียนให้พูดภาษาอังกฤษได้
แต่ก็ไม่เคยได้คุยกับตัวแม่เด็กแบบกระทบกระทั่งกันนะคะ
เพราะว่าไม่อยากทำร้ายผู้หญิงที่เคยรัก

ยืนยันว่าไม่เคยทำร้ายไม่เคยแตะต้องตัวลูกเลย
เคยตีเล็กน้อยสองครั้งเท่านั้น
วันนี้อยากจะแค่นำร่างของลูกไปบำเพ็ญกุศลเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
ตั้งแต่ก่อนเนี่ยเธอมีสติธรรม

เมื่อเธอสร้างโรงพยาบาลฉันไม่รู้ว่าว่าเธอต้องรักชีวิตของฉัน
และไม่รู้ว่าเธอต้องรักชีวิตชีวิตของฉัน
และหลังจากนั้นฉันกลับมาสร้างโรงพยาบาล
สร้างโรงพยาบาล
Same. And after we stay happy, we move to K K K Tani K เคหะธานี
เอาเพื่อนรักชีวิตของฉันมาสร้างโรงพยาบาล
และเธอต้องซื้อเงินและเพื่อนมันทิ้งค้า
แล้วเมื่อเธอออกไปแล้วเธออยากอยู่กับฉัน
ฉันบอกว่าไม่คุณต้องรักษา

So I did.
แล้วคุณจะเห็นพวกคุณของคุณในเวลาของคุณ
ฉันกำลังจัดเงิน

เธอถามคุณเงิน

เพราะเธอไม่เคยขอให้จากทะเมีย
เธอรับสิ่งที่ให้พลักษณ์แล้วเธอไม่ให้พลักษณ์ให้พลักษณ์
๓ปีแล้วฉันกำลังฝ่าย
Is dying. My son dead. He am not allowed to go to bring him to the temple. I don't know what's the justice. เนี่ยก็เป็นความรู้สึกของนายมาแชลนะคะ คุณมาแชลกับคุณรติการ
ตอนที่อยู่ด้วยกันใช้ชีวิตด้วยกันไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะฮะ

อะไรแต่ว่าก็มีการจดรับรองบุตรกันไว้ตั้ง
แต่ตอนที่น้องทั้งสี่คนเกิดมา
พูดภาษาไทยไม่ได้เลยนะฮะเนื่องจากโรงเรียนสอนภาษา
เธอก็ยืนยันด้วยว่าอย่าคิดเป็นอื่นไม่ได้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งเชิง
ชู้สาวอะไรกับคุณมาเชลทั้งสิ้นที่มาช่วยเนี่ยในฐานะเพื่อน

เธอเองก็มีสามีเป็นชาวต่างชาติ

ครูสอนภาษาของนายมาเชลนี่แหละ

คบกันอยู่ด้วยกันเห็นเด็กมาตั้งแต่

ยืนยันว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ทางฝั่งแม่เด็ก

ทุบตีเด็กดื่มเหล้าอะไรตามที่อ้างเลย

เขาบอกว่าเขาแค่อยากขอความเป็นธรรม

แล้วก็เขาต่อสู้มา๓๔ปี

เพื่อจะได้สิทธิ์ครอบครองในความเป็นลูก

พอเขาได้มาแล้วเนี่ยเขาก็มีความหวังว่า

เขาจะให้อนาคตที่ดีกับลูกเขา

อาจจะครึ่งหนึ่งเป็นต่างชาติหมดเลย

แล้วก็จะมีคนคนไหนก็แล้วแต่ที่รู้จักเขา

ถ้าเขาเป็นผู้ชายที่เลวขนาดนั้นคนพวกนี้คงไม่มาเสียเวลานั่งฟังพระสวดหรอกมั้ง สำหรับคุณแม่ของน้องทั้งสี่คนนะครับ คุณแม่ของน้องทั้งสี่คนก็คือนางสาว
การประกายแก้วนะครับวันนี้ก็อยู่ที่โรงพยาบาลนะฮะไปเฝ้าดูอาการของลูกอีกสองคนที่ยังอยู่ ไอ ซี ยู ที่โรงพยาบาลรามคำแหงนะครับคนโตก็คือน้องดีดี้สิบเอ็ดขวบ บาดเจ็บแต่ว่าพ้นขีดอันตรายแล้วสรุปอาการของ
ทั้งสี่คนหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับเด็กหญิงดีมาหรือว่าน้องดีดี้อายุสิบเอ็ดขวบนะครับ

เพราะว่าต้องรอพักฟื้นหน่อยหนึ่งก่อน

เห็นภาพซ้อนปอดมีฝ้านะครับ
เดี๋ยวต้องรอเอ็กซอเรย์กระดูกสันหลังด้วยนะครับ

สมองบวมอาการยังไม่ดีขึ้น
เด็กชายลูก้าอายุสิบขวบ

แพทย์ผ่าตัดเด็กทั้งสองคนไปแล้วหนึ่งรอบ
แล้วก็ตรวจพบม้ามฉีกทั้งคู่

เด็กชายคณัชชาห้าขวบเนี่ยเสียชีวิต
คุณผู้ชมคะนายมาเชลพ่อ

ขณะที่ประสานเข้าเยี่ยมลูกที่โรงพยาบาลเมื่อวานนี้

แต่ก็ถูกนางสาวรัติการผู้เป็นแม่ปฏิเสธ
เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์บางช่วงบางตอนกันนิดนึงค่ะ
คะในคุณหมอคุณส่งทนายมาไงคะ ให้ให้ให้ทนายคุยให้
คือพี่ไม่ทราบว่าคุณพยาบาลมีอำนาจตัดสินใจหรือเปล่าเบื้องต้นคือเขามีหมายศาลสองศาลไว้แต่ต้องเป็นพยาบาลในวันนี้ คือคือศาลสั่งค่ะ ค่ะ

รายการถามตรงเนี่ยคุณมาเชลบอกว่าไปเยี่ยม
แต่ว่าทางฝั่งอดีตภรรยาบอกว่าให้
ให้เจอได้คนเดียวแค่นาทีเดียวอะไรอย่างนี้นะครับ

ผมถามคุณรัติการในรายการถามตรงนะคุณเขียนมาสอน
ว่าเออทำไมมันเกิดอะไรขึ้นถึงเอาลูกมาดูแลหมดเลย

คุณรัติการบอกว่าเพราะว่าตอนที่เลิกกัน

คุณมาเชลเนี่ยให้เลือก
ระหว่างเงินกับลูกหรือบ้านกับลูกเนี่ย

เลือกลูกแล้วก็เอาลูกมาอยู่ด้วยแล้วก็ไม่ให้ยุ่งอีกเลย ค่ะ
ทีนี้นายมาเชลก็เลยบอกว่าเขาก็ไปโรงพยาบาลทุกวันนะคะ
ตั้งแต่มีข่าวพยายามจะไปเยี่ยมทุกวัน
แต่ก็เนี่ยได้ดูได้เห็นหนึ่งนาทีแป๊บนึง
คือตัวแม่ก็ไม่ยอมให้เยี่ยมนะคะเนี่ยค่ะก็

เจรจาในการขอเยี่ยมลูกก็ไม่เป็นผลนะคะ
ทางสถาบันนิติเวศก็ให้นายมาเชลไปพบพนักงานสอบสวนเพื่อไกล่เกลี่ย
แล้วก็เลยมีการนำเอกสารไปขอรับศพนะคะเนี่ยค่ะ
เพราะว่าตอนแรกเนี่ยตัวคุณแม่ก็คือนางสาวรัติการประสานไว้ว่า
แม่คนเดียวเท่านั้นที่จะเป็นคนสามารถรับศพลูกได้

พนักงานสอบสวนก็เลยเป็นคนกลางให้ไกล่เกลี่ยเรียบร้อย
พอพนักงานสอบสวนสอนอหัวหมากเรียกนางสาวรัติการมาไกล่เกลี่ยนะคะ
เธอก็พบกับตำรวจแล้วค่ะเพื่อเจรจาก็มีข้อตกลงร่วมกันว่า
สวดพระอภิษฐรรมศพเป็นเวลาสี่วัน
เก็บศพไว้ร้อยวันที่วัดกลาง

พรุ่งนี้ก็จะไปรับศพกันตอนเช้าแล้วค่ะ
นายมาเชลผู้เป็นพ่อก็จะเป็นเจ้าภาพ

แล้วก็จะมีการอนุญาตให้นายมาเชลร่วมงานศพลูกได้ทุกวัน
แต่ไม่ให้เข้าใกล้ ไม่ให้นั่งข้างศพ
เนี่ยค่ะไปดูบรรยากาศช่วงที่เจรจากันนะคะ ไม่ได้เจอเขามาสองวันน้องมีอาการ
อาการดีขึ้นก่อนแล้วให้หนูถามน้องว่า
ถ้าน้องบอกไม่คือไม่
เราตามลูก ให้แต่คือต้องแบบ

ได้ไหม ก็ข้อนั้นเขาไม่ยอมแล้วคุณตำรวจยังไงถึงให้ดูแลพ่อในเมื่อพ่อเขาไม่ยอม ใช่ขอถ้า ไป
แล้วกันจบ คำสั่งแพทย์นะ